และถ้าพูดถึงเรื่องของอาหารวันนี้ก็ยังมีมานำเสนอกันอยู่
ปกติแล้วเนี่ยคุณเคยทานไหมปลาหมึกบด
เคยประจำเลย
ชอบใช่ไหมปลาหมึกแถวไหนแพงสุด
แถวแถวบน อ้าวอ้าวถูกเหรอ ถูกต้อง แล้วไงต่อ
แล้วปลาหมึกที่คุณทานแถวบนเนี่ยยาวกี่เมตรห้ามตอบแปดเมตร
มันไม่ถึงเมตรหรอก ก็ฝ่ามือยาวประมาณนี้
บางคนเขาบอกยาวแค่นี้ฝ่ามือนึงใช่ไหม
แต่ว่าปลาหมึกบดร้านนี้ยาวสองเมตร
หมึกหรืองู เอออยากรู้ใช่ไหมล่ะตามไปดูว่ายาวจริงหรือเปล่า
ไม่ได้โม้นี่หมึกบดจ้าหมึกบดร้อนจ้า
หมึกบดไหมจ้าแถวบนแถวล่างเลือกเลยจ้า

เลือกไหมคะ เลือกอันไหนดี เลือกสิ
ร้านออสหมึกบดเจ้าเด็ดเจ้าดังประจำถนน
เลียบชายทะเลหน้าอ่าวประจวบจังหวัดประจวบคิริคัน
เห็นร้านนี้มาเป็นร้านรถเข็นทั่วไป
เหมือนที่เราเคยเห็นร้านเล็กแต่ความอร่อยผมไม่เล็กนะครับ
ปลาหมึกผมก็ไม่เล็กนะครับ
เพราะว่าใครที่ได้ลิ้มลองรสชาติหมึกบดร้านนี้นะ
พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าว่าอร่อย

คุณค่ะได้คำตอบมาเลยเขาบอกหมึกหมดร้านนี้นะ
มีความหวานความเค็มแบบพอดี
คือน้ำลายเลยคุณดูเออมันน่าทานจริง
ตัวแผ่นหมึกก็จะถูกรีดจนบาง
ทำให้เวลาเคี้ยวคุณดูนะ
มันจะแบบมันเพลินหนึบกำลังดีไม่เหนียวจนเกินไป
เอาตลับเมตรมาวัดความยาวกันให้ดูกันไปเลยค่ะ
โอ้โหยาวจริงอะไรจริง

นี่นะคะเราก็จะมีน้ำจิ้มที่เป็นน้ำจิ้มรสเด็ด
หมึกบดเนี่ยต้องทานกับน้ำจิ้มรสเด็ดนะ
หมึกบดร้านนี้อย่างที่บอกความพิเศษของเขาก็คือ
หมึกบดยาวสองเมตร

ทำมานานแล้วนะก็ทำมาตั้งแต่ยังเป็นนักเรียนอยู่เลยค่ะสูตรเด็ดความอร่อยที่ทำให้ขายดีก็คือการเลือกหมึก
แล้วการย่างการย่างนี่สำคัญมากด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือกลิ่นของกลิ่นหอมจากกะลามะพร้าว
แล้วก็กลิ่นหอมของหมึกเวลาย่างมันจะทำให้ปลาหมึกเนี่ยมีรสชาติที่อร่อยนะคะ
ใครอยากไปแถวนั้นอยากรู้ว่าร้านอยู่ตรงไหนอะไรยังไงสอบถามกันได้เลย
เขามีบริการอะไรรู้ไหมแพ็คถุงศูนยากาศส่งปรายศนีย์
เราสั่งได้แล้วคุณเพราะว่าศูนยากาศคือกลิ่นไม่ออกมาแน่นอน
ถ้าสนใจโทรไปสอบถามกันได้เลยหมายเลขโทรศัพท์นะจ๊ะ
และบอกเลยว่าที่สำคัญ
หมึกบดของพี่นิธิวัฒน์ร้านนี้เป็นร้านเดียวเจ้าเดียวที่สามารถ
บดให้หมึกมีความยาวตั้งแต่หนึ่งเมตร
ยาวไปจนถึงสามเมตรกันเลยทีเดียวค่ะ
โอ้ยจากเมตรหนึ่งเป็นสามเมตร พี่เขาถ่ายมากว่าเท่าไหร่นะสี่สิบกว่าปี ใช่
ขายมานานมากตั้งแต่ตัวเองยังเรียนหนังสือค่ะ
ประสบการณ์ทำให้มีทุกวันนี้
คือจริงแล้ววิธีการเลือกหมึกก็สำคัญ
วิธีการย่างการใช้ไฟทุกอย่างสำคัญหมดเลย
ถ้าเราสนใจแล้วก็ใส่ใจในการทำจริงนะ
ยังไงคนก็ชอบยังไงก็ดี

เอาล่ะ เรื่องของหมึกผ่านไปยังไงดูแล้วก็หิวอะเนาะ
จริงถ้าเกิดว่าเรามียี่สิบมือเราก็จะบดได้หลายเมตรขึ้น
ใช่ไหมคะ อ๋อ ไม่เกี่ยวเลย ได้หลายตัว
ยังไงลองสั่งดูพี่เขามีจัดส่งเป็นแบบบรรยากาศด้วยนะจ๊ะ